ท่านผู้ชมครับเตือนภัยกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นพริตตี้นะครับ
ถูกผู้ชายที่สวมรอยเป็นโมเดลลิ่งนะครับบอกว่าจะมีงานให้ทำหางานให้ทำ
หลอกให้เขาเชื่อใจตอนที่ติดต่อคุยกันก็ดัดเสียง
ให้เหมือนกับเป็นสาวประเภทสองเป็นกระเทยอย่างนี้
ผู้หญิงเขาจะได้ไว้ใจแล้วก็มานะครับปรากฏว่ามาถึงก็บังคับให้เขาเสพยาเสพติด
แล้วก็ข่มขืนเขาถ่ายคลิปเอาไว้แบล็คเมลนะครับเอาเงินเข้าไปด้วย
สุดท้ายเนี่ยเธอออกมาได้เธอไปแจ้งความนะฮะ แล้วมีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับภัยสังคมจริงเรื่องนี้ต้องเตือนภัยกันจริงนะครับ
อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปตกหลุมพรางนะครับมิจฉาชีพรายนี้นะครับ
หลอกล่อล่อลวงหญิงสาวคนต่างบอกว่าจะมีงานนะให้ค่าตอบแทนดี
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยตำรวจไปตรวจสอบประวัติเคยก่อคดีมาแล้วนะครับ
ชื่อจริงคือนายเด่นภูมิวัฒนโชธพินโยอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
เขาเคยก่อคดีอ้างตัวเป็นแมวมองหานักแสดงแล้วก็หลอกให้เหยื่อที่เป็นหญิงสาว
ถอดเสื้อผ้าบันทึกวีดีโอเอาไว้ แล้วเอามาข่มขู่ขอมีเพศสัมพันธ์
เคยเป็นข่าวเคยเป็นคดีเมื่อปีหกหนึ่งนี่ถูกจับแล้วพ้นโทษออกมา
นี่ก่อคดีอีกแล้วนะครับ ล่าสุดมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งน้องทำงานเป็นพริตตี้ด้วย
ไปแจ้งความบอกว่าถูกในเด่นภูมิล่อลวงไป อ้างว่ามีงานให้ทำค่าตอบแทนดี
พอตกหลุมพรางเนี่ยก็ไปหาตามนัด ไปถึงที่นัดหมายถูกเอามีดจี้
แล้วบังคับให้เสพยาไอซ์ จากนั้นก็ถูกข่มขืน ซึ่งคนก่อเหตุไม่ใส่ถุงยางอนามัยด้วย
แล้วยังบังคับเอาเงินจากเหยื่อไปด้วยซึ่งมีผู้เสียหายเป็นหญิงสาวตกเป็นเหยื่อหลายคน
น้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความที่สอนอบวรมงคลนะครับท่านผู้ชมครับ
สมมุติว่าชื่อน้องน้ำก็แล้วกันนะเป็นชื่อสมมุตินะครับ
น้องน้ำบอกว่าถูกนายเด่นภูมิบังคับให้เสพยาเสพติดแล้วข่มขืนนะครับ
วันเกิดเหตุคือแปดเมษายนที่ผ่านมา
วันนั้นเนี่ยตอนกลางคืนนะครับนายเด่นภูมิเนี่ย ได้ปลอม แล้วก็ชักทักแชทเข้ามานะครับอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่ง บอกให้เธอเนี่ยไปรับงาน entertain ให้หน่อยให้ค่าตัวประมาณ สามถึงสี่พัน บาท
ทำงานสักสี่ห้าชั่วโมงก็พอเธอบอกว่านายเด่นภูมิเนี่ยบอกกับเธอว่าไม่ต้องกลัว
ลูกค้าที่นัดหมายนิสัยดี
แล้วตอนนี้มีเด็กเอ็นอยู่คนหนึ่งอยู่ด้วย
พอตกลงราคากันได้มีคนโทรมานะฮะ
ซึ่งปลายสายเป็นผู้หญิงจริงนะครับ
บอกให้มาหาที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวจรรย์สนิทวงศ์

คือคือปลายสายที่โทรมาเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะน้องก็เลยโอเค
เพราะคิดว่างานนี้คงไม่ได้ไปคนเดียวคงจะปลอดภัยแล้วนะนะฮะ
พอไปถึงห้องที่นัดหมายเธอบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงนุ่งผ้าขนหนู
กระโจมอกอยู่นะแต่ว่ารักษณะอาการเนี่ยดูเหม่อลอย
มีรอยเขียวช้ำตามตัวด้วย พอเข้าไปในห้อง
นายเด่นภูมิผู้ต้องหารออยู่ในห้องอยู่แล้ว
พอเข้าไปปุ๊บนายเด่นภูมิเอาโซฟาเนี่ยมาขวางปิดประตูห้อง
แล้วชักมีดออกมาจี้ที่คอเธอแล้วบอกว่าต้องทำตามที่สั่งเท่านั้น
กระเป๋าเธอไปยึดโทรศัพท์เธอไป แล้วบอกให้ถอดเสื้อผ้า
บังคับให้เสพยาไอซ์ หลังจากนั้นก็ข่มขืนเธอนะครับ
โดยไม่ป้องกันอะไรด้วยนะฮะไม่ใส่ถุงยางอนามัยอะ
จากนั้นบังคับให้เธอโอนเงินให้กับตัวนายเด่นภูมิอีกสองพันห้าร้อยบาท
นะครับแล้วก็เอาเงินที่อยู่ในตัวเธอ
ยึดไปด้วยอีก โอ้โหนี่ก่อเหตุ หลายอย่างมาก อืม ค่ะ
เธอบอกว่าเธอถูกขังตัวเอาไว้ถึงแปดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
คือเก้าเมษายนนะครับ นายเด่นภูมิ เอาตัวเธอกับผู้หญิงอีกคน
ไปขังเอาไว้ในห้องน้ำนะครับ พอถึงรุ่งเช้าเก้าเมษายนเนี่ย
เด่นภูมิบอกว่าถ้าอยากกลับบ้าน ต้องเป็นนกต่อ
ล่อให้พริตตี้สาวอีกคนเข้ามาในห้องก่อน อืม
จากนั้นนายเด่นภูมิก็ใช้ไลน์ปลอมเหมือนที่เธอได้รับทักแชทเลย
ทักไปหาพริตตี้เหยื่อรายใหม่ แล้วก็ ให้เธอเนี่ยคุย
ก็เหมือนกับที่ผู้หญิงที่เธอเจอตอนที่มาถึงอะ ค่ะ
คุยกับเธอเพื่อให้หลงกลหลงเชื่อว่าเออมีผู้หญิงอยู่ในในที่งานที่จะรับงานด้วย
นางสาวน้ำผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเธอก็เลยออกอุบายว่า
ถ้าเหยื่อมาถึงเนี่ยให้เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีเธอก็ได้นะ
แล้วเดี๋ยวเธอเนี่ยจะโอนเงินเข้าบัญชีนายเด่นภูมิอีกทีนึง
จะได้ไม่ถูกตรวจสอบไงว่าเงินเนี่ยถูกโอนไปไหน
เด่นภูมิก็ตกลงแล้วก็คืนโทรศัพท์ให้เธอเธอได้โทรศัพท์ปุ๊บ
เธอก็รีบหาทางเรียกแกรปแท็กซี่ให้มารับที่โรงแรมนะครับ
พร้อมกับส่งข้อความบอกไปในแกรปแท็กซี่ว่าเธออยู่ห้องไหน
และโดนทำร้ายอะไรยังไงบ้าง มาถึงให้เคาะประตูได้เลย
ซึ่งพอมีคนเคาะประตูเนี่ยเธอก็เลยหนีออกมาได้
รวมเวลาแล้วเธออยู่กับนายเด่นภูมิที่ถูกขังอยู่ในห้องสิบสองชั่วโมงนะครับ
เธอบอกว่าระหว่างที่อยู่สังเกตว่านายเด่นภูมิเหมือนกับคนมีอาการทางจิตด้วยนะฮะ
จากทำร้ายเธอต่างนานาแล้วยังบังคับให้เธอเนี่ยต้องพูดยกยอนายเด่นภูมิ
มีอยู่คำนึงนายเด่นภูมิพูดให้ฟังคือเรื่องไอซ์หีบเหล็ก
ถามเธอว่าเธอรู้จักไหม อยากจะเป็นเหมือนผู้หญิงในข่าวหรือเปล่า
อยากจะไปนอนในหีบเหล็กแล้วถูกฝังไหม
แล้วก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีหีบเหล็กเหมือนในไอซ์หรอกนะ
แต่ก็พูดแบบนี้หลายรอบนะครับเหมือนกับเป็นการขู่ให้กลัวด้วยนะครับ
นางสาวน้ำบอกว่า ทีแรกไม่กล้าเข้าแจ้งความนะครับ

แต่ทีนี้พอมาเห็นกลุ่มพริตตี้อีกหลายคนที่โดนแบบเธอ
บางคนเนี่ย หนักถึงขั้นถูกนายเด่นภูมิเนี่ย
เอามีดเสียบอวัยวะเพศนะฮะ เธอก็เลยตัดสินใจครับ
บอกว่าไม่ได้แล้วคือยังไงต้องมาแจ้งความแล้ว
ไม่อย่างนั้นมีคนตกเป็นเหยื่ออีกหลายคน
บอกคนนู้นคนนี้ว่าตัวเองชื่อเด่น
ทั้งที่ผมเนี่ยผมเนี่ยชื่อเด่น
ไอ้เด่นอีกแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ต้องตามจับมันให้ได้นะไอ้เด่น

โทรมาคือเป็นเสียงผู้หญิง
เราก็เลยไว้ใจเป็นน้องผู้หญิงออกมารับ
พอปิดประตูปุ๊บเขาเอาโซฟากั้นประตูเลย

เขาก็เอามีดออกมาจี้จี้เราจี้คอเรา
ก็บอกว่าทำตามที่กูบอก
ไปนั่งพอไปนั่งปุ๊บเขายึดโทรศัพท์

ถ้าสู้แล้วเราวิ่งออกประตูไปไม่พ้นเราตาย

มึงหลอกคนออกมาให้กูอีกคนนึงแต่โดยวิธีการเขาทำเหมือนเดิม
ใช้โทรศัพท์เขาทำเหมือนเดิมทักไปหาเหยื่อ แต่ให้เรา เป็นคนคุย
เขาเหมือนน่าจะทำตามอาหีบเหล็กหรืออะไรเนี่ยค่ะ
เพราะว่าตอนที่หนูอยู่ตรงนั้นเขาพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมาก
มึงรอดออกไปแล้วมึงไปแจ้งความนะ กูจะลอกมาแล้วกูจะฆ่ามึง
ก็น้องก็ตัดสินใจถูกแล้วที่แจ้งความนะ

สนบวรมงคล รับแจ้งความแล้วก็สอบปากคำผู้เสียหายนะครับ
หลังจากนั้นให้หญิงสาวผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุ
ทับหนึ่งนะก็เป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ ผู้เสียหายก็บอกรายละเอียดนะ
ตั้งแต่มาถึงโรงแรมเข้าไปในห้องแล้วนายเด่นภูมิทำยังไงบ้าง
เอาโซฟามาโซฟาขวางประตู ทำร้ายแบบไหนในห้องน้ำเนี่ย
ไปขังยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ ใช้จังหวะหลอกล่อเอามือถือมาได้
ก็เรียกแกรปมาแกรปมารับเคาะประตูห้องเนี่ยแล้วก็ออกมายังไง

ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของนายเด่นภูมินะคะ
เขามีฉายาว่าเด่นบางพลัด
เขาบอกว่าเขารู้จักกับนายเด่นภูมิเนี่ยตอนอยู่ในคุกค่ะ อืม
นายเด่นภูมิถูกจับในคดียาเสพติดเมื่อปีที่แล้วและกันโชคทรัพย์นี่นะคะ ครับ
ทีนี้เพื่อนๆเนี่ย เรียกนายเด่นภูมิว่าโจอี้ ลักษณะของนายเด่นภูมิเป็นคนแปลกๆค่ะ
ชอบพูดเรื่องเพศชอบพูดเรื่องลามกและหมกมุ่นตลอดเวลา
บางครั้งวีดีโอคอลไปหาแล้วบอกว่าอยู่กับผู้หญิงแล้วก็โชว์ว่าทำอะไรอยู่กับผู้หญิงคนนั้นบ้าง
บางครั้งส่งรูปโป๊ไปให้ดูนี่เพื่อนผู้ชายนะคะ อืม
เด่นภูมิ ไปก่อเหตุลักษณะเดียวกัน แล้วไปแอบอ้างชื่อ ว่าชื่อเด่น ครับ
ตัวนายกสิเดชเขาก็ชื่อเด่น เขามีฉายาเด่นบางพลัด
เขาเลยบอกว่าพอนายเด่นภูมิไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้ล่อลวงผู้หญิงไปข่มขืนไปอะไรเนี่ย
ชอบบอกคนอื่นว่าตัวเองชื่อเด่น แอบอ้างเอาชื่อไปใช้ ครับ
นายเด่นภูมิก่อเหตุทีไรบอกว่าชื่อเด่นตลอดเลย อืม
นายกสิเดชที่ชื่อเด่นจริงเนี่ยบอกว่าโอ้โห
ผมเนี่ยนะก็ต้องออกตามหาตัวในเด่นภูมิอะ
แล้วก็ต้องส่งให้ตำรวจจัดการอะในคดีก่อนก่อนด้วยอะนะครับ
แต่สุดท้ายเหตุการณ์ที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่อะค่ะเป็นการ
ก่อเหตุอีกรอบนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักษณะประมาณนี้มาแล้ว ครับ
นี่ก่อเหตุอีกก่อเหตุอีกคราวนี้ ก็อ้างชื่อเด่นอีก อืม

ไปพูดบอกคนนู้นคนนี้ว่าตัวเองชื่อเด่น ทั้งทั้งที่ผมเนี่ยผมเนี่ยชื่อเด่น
ผู้หญิงเขาพูดปากต่อปากอ้าวไอ้เด่นอีกแล้วเหรอไอ้เด่นอีกแล้วอันนี้
ไอ้นี่ต้องตามจับมันให้ได้นะไอ้เด่น ผม ชื่อเด่น ตัวจริงถึงจริง
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยผมโพสต์เมื่อคืนปุ๊บมีคนทักส่วนตัวผมมาเลย
บอกว่าเจอนะอยู่ซอยนี้ซอยนี้ สองครั้งครับ
มันมีแต่บันทึกประจำวันพี่แต่มันไม่มีหมายสาร
ตำรวจเขาก็มีหน้าที่ของเขาใช่ไหมพี่เราก็เหมือนช่วยสังคม
ภูมิ เอาแค่เด่นพอ เด่นก็เลยซวยเลย ใช่ เอาแค่เด่น ใช่ทีนี้ค่ะนายสวภาคนิสัยชนอายุหกสิบปี
เพื่อตามหาในเด่นภูมิครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าเมื่อปลายปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เสียหายหลายสิบราย
ถูกนายเด่นภูมิหลอกไปข่มขืนแจ้งความเอาไว้กับสนนางเลิ้ง
จนสามารถจับนายเด่นภูมิไปให้ตำรวจดำเนินคดี
แต่สุดท้ายผู้เสียหายไม่กล้าแจ้งความเอาเรื่องเพราะกลัวว่าคลิปที่ถูกนายเด่นภูมิแอบถ่าย
จะถูกนำออกไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ขอแค่ตบหน้านายเด่นภูมิคนละครั้ง
ตอนนั้นนายเด่นภูมิก็ยอมให้ตบหน้า ต่อมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
เด่นภูมิก่อเหตุอีกค่ะก่อเหตุทุกปีก่อเหตุเหมือนกันเลย
ปีหกสามเนี่ยมีผู้เสียหายสามคนซึ่งเขาเองก็เป็นคนไปจับตัวนายเด่นภูมิ
ให้ตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด แต่สุดท้ายเรื่องมันก็ลงเอยแบบเดิม
เพราะผู้เสียหายไม่กล้าแจ้งความเอาเรื่องกลัวจะถูกปล่อยคลิป
ตอนนั้นนายเด่นภูมิไหว้สาบานเลยนะบอกว่าจะไม่ก่อเหตุอีก
สุดท้ายปีนี้มามีเรื่องมาก่อเหตุแบบนี้อีกค่ะ
ถึงเวลาเอาไปโรงพักเจ้าทุกข์กลับไม่กล้าแจ้งความ
ผมจับตัวไปแล้วก็พาไปที่สนองเลิง เจ้าทุกข์ตามมาประมาณสิบคน
ใช่น้องก็บอกเขาขอตบคนละหนึ่งครั้ง
เพื่อความแบบให้เขาแบบหายแค้นประมาณนั้นนะฮะ

เพราะผมก็แค่เพียงแต่คนที่คนนอกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็อึดอัดเหมือนกันเขาก็อยากจะดำเนินการคดี
แต่เมื่อเจ้าตัวไม่ไม่แจ้งความนะครับเป็นภัยสังคมนะครับ
เป็นภัยสังคมที่ไม่ควรที่จะต้องต้องเก็บไว้
โอ้โหสำหรับคดีของนายเด่นภูมิเนี่ยนะคะ
ในครั้งล่าสุดที่ก่อเหตุเนี่ยนะมีผู้เสียหายแจ้งความ
สองโรงพักนะคะคือสนบังขุนเทียนกับสนบวรมงคล
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับในเด่นภูมินะคะ
ล่าสุดคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สนบางขุนเทียนเนี่ยค่ะ
นายเด่นภูมิวัฒนโชธพินโย ข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น

จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะคะ
ไม่อย่างนั้นหลายครั้งหลายหนไม่รู้มีใครจะตกเป็นเหยื่ออีกนะครับ